เอาละครับกลับมาช่วงนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่
ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวจากทางฝั่งนครหลวงโปรโมชั่น

ข่าวสารที่คุณได้ต่างนานาในโซเชียลมีเดีย
หรือการพูดคุยมาผมก็รับข่าวสารมาเยอะ
ศรีสะเกดพูดอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง
แต่ว่าไม่มีทางจะเอามาพูดในนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมได้คุยกับตัวศรีสะเกดเอง
ผมถึงจะบอกว่าผมได้คุยแล้วจะได้บอกว่าเขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้
แต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนแล้วเอาอนาคตกับเรื่องของไฟล์ดีกว่า
เพราะว่าด้วยสภาพจิตใจแบบนี้เนี่ยทางเสียหุยก็ออกมาบอก
บอกว่าก็คงจะต้องมีการพูดคุยกับทางทอมลอฟเลอร์
บอกว่ามันคงต้องเป็นไปได้แหละที่ศรีสะเกดอาจต้องเลื่อนไฟล์ต่อไปเดือนสิงหาก่อน
คือไฟล์ทจริงกำหนดการไฟล์ทต่อไปของศรีสะเกดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม
แต่ว่าพอเกิดเรื่องราวแบบนี้ก็คิดว่าสภาพจิตใจแบบนี้ก็อาจจะทำให้โปรแกรมการซ้อมที่วางไว้ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
แล้วพอมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้
ก็เลยอาจจะไปเจรจาเพื่อขอเลื่อนโปรแกรมการชกไฟล์ทหน้าไปก่อนนะคะ
ซึ่งณตอนนี้ศรีสะเกดก็จะไม่ได้เข้ามาที่ค่ายสักพักหนึ่งเพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
เสียหุยก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคน
ค่ายจะไม่ยุ่งทางค่ายมีหน้าที่คือแหลมพร้อมจะซ้อมเมื่อไหร่ บอกมาซ้อม
แต่ว่าก็ต้องควบคุมมาแหละว่าอย่าต้องทำถ้าเกิดทำใจก็ต้องมีระยะเวลาในการทำใจสักนิดนึง
ว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยกลับมาลุยได้ก็จะดูแลเรื่องโปรแกรมการฝึกซ้อมแล้วก็โปรแกรมการชกให้
โดยจะไม่ก้าวไก่เรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องของความรัก
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงแหละ
เป็นว่าเราในฐานะคนไทยในฐานะแฟนกีฬาก็ติดตามเรื่องนี้เป็นแค่พอรู้แล้วกัน
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬานักมวยต่อไปให้สร้างชื่อเสียง
ให้เขาเดินหน้าต่อไปได้นะครับแล้วก็เอาความจริงเสนอที่ชัดเจนนะครับไม่มีการออกความเห็นใดทั้งสิ้นนะครับ